เดี๋ยวนี้ในบ้านเมืองเราโจรเยอะ

ขโมยอะไรที่ไม่ควรจะขโมยก็ขโมย

ล่าสุดไปขโมยชุดกุมารทอง

ในสารพันท้ายนรสิงห์คุณผู้ชม

รวมทั้งเศษเงินเศษเหรียญที่คนเอาไปทำบุญ
คือเงินกับเหรียญยังพอเข้าใจได้เพราะมันเป็นเงินแต่ชุดกุมารทองเอาไปทำอะไร เอาไปทำไมนะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในหอพระ นะศาลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครนี่ ผู้หญิงนะคนที่
พฤติกรรมของคนร้ายเป็นผู้หญิงก่อเหตุขโมยชุดกุมารทอง
แล้วก็เสร็จเหรียญไปหน้าตาเฉยกลางวันแสกอะครับ

ก็ไม่ได้เกรงกลัวเรื่องของ บาปกรรม

แล้วคนเขาก็ยังไหว้เห็นไหมมีคนนั่งไหว้อยู่เธอก็ขโมยไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ครับ
เฟซบุ๊คของมูลนิธิพันท้ายนรสิงห์นำภาพนี้ไปโพสต์ข้อความว่า
ช่วยกันแชร์หัวขโมยย่องเบาในหอพระศาลพันท้ายนรสิงห์วันที่ เจ็ด เมษายน
ได้เงินไปจำนวนนึงแล้วก็เข้าของเครื่องใช้ถวายกุมารทอง
ใครรู้บ่อแสแจ้งที่เบอร์ศูนย์๓
ทางด้านของนายธวัชชัยศรีทรงแสงนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
เล่าบอกว่าเช้าของเมื่อวานเนี่ย แม่ค้าที่ขายของอยู่ที่บริเวณบ่อน้ำผู้
ถูกคนร้ายมาขโมยของไปเขาก็เลยไปไล่เปิดกล้องวงจรปิด
คือจะไปดูคนร้ายของที่ขโมยของแม่ค้าคนนั้นนะฮะ
แต่ไม่ได้พบคนร้ายที่ขโมยของในร้านของแม่ค้านะ
แต่กลับไปพบเจอภาพเมื่อสักครู่
ก็คือพฤติกรรมของโจรสาวคนนี้ซึ่ง

หยิบชุดที่คนนำไปแก้บนกุมารทอง
ใส่ถุงไม่สนใจคนที่เข้าออกไปไหว้พระกันเลยครับ
แล้วก็หยิบเหรียญที่วางอยู่หน้าตักของพระพุทธรูปไปด้วยครับ

แต่ก็อยากให้เป็นการลงโทษทางสังคมมากกว่า

แต่ว่าอยากให้สังคมรับรู้แล้วก็เห็น
แล้วก็ตัดสินเอาว่าคนนี้คือคนร้ายขโมยของไปนะครับ